พูดถึงประเด็นร้อนที่ต้องพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
กับกรณีการทะเลาะวิวาดกันของแฟนบอลหลังจากจบเกม
ก็คือแฟนบอลของเมืองทองกับทางการท่าเรือนะครับ
ใครเริ่มก่อนเนี่ยไม่มีใครเห็นหลักฐานแล้วครับว่าจะออกมาบอกว่า
นี่คือช็อตแรกนี่คือคลิปแรก
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน
บางคนบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงระหว่างพักครึ่งเวลาก็ตามนะครับ

เราติดตามหน่อยนะครับกับเรื่องราวของบทลงโทษการตัดสิน
ซึ่งล่าสุดนั้นยังไม่มีการตัดสินบทลงโทษในวันนี้ครับ
การประชุมแบบเร่งด่วนนะครับก็คงจะเป็นการนัดหมายกัน
เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รวบรวมหลักฐานนะครับ
ซึ่งต้องใช้หลายฝ่ายเข้ามาช่วยนะครับในการตัดสินเรื่องนี้
โดยบิ๊กออสครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่า
ขณะนี้สมาคมก็มอบอำนาจการสอบสวนให้กับพลตำรวจโทอำนวยนิมโน
ประธานคณะกรรมการวินัยมารยาทนะครับเร่งในการดำเนินการแล้ว
คาดว่าต้องใช้เวลาสักระยะในการสรุปผู้กระทำผิดซึ่งจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนประเด็นในการลงโทษปรับเก้าแต้มในลีกได้หรือไม่นั้นต้องดูระเบียบและข้อปฏิบัติเก่าก่อนนะครับ
ก็แยกเป็นสองส่วนอย่างที่ผมบอกนะครับกฎหมายก็ดำเนินการไป
ส่วนในเรื่องของบรรยัติที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นมีอยู่ก็ต้องตัดสินกันนะครับ
อยากให้หนักทั้งสองกรณีเลยนะครับเพราะว่าจะได้เป็นเยี่ยงอย่างแต่ว่าเห็นใจสโม
ว่าเรื่องนี้เนี่ยแฟนบอลก็ก่อเหตุกันสโมสรเขาก็เตะกันไป
ตามกฎระเบียบเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ ส่วนกระแสที่สโมสรเมืองทองจะยุบทีมนะครับ
หากผลการตัดสินไม่เป็นธรรมทางบิ๊กออสก็บอกว่ายังไม่สามารถให้ความเห็นในตอนนี้ได้
ต้องรอผลการสอบสวนก่อนครับ เรื่องราวของการประกาศยุบทีมเมืองทองนะครับ
ทางคุณระวิโหลทองประธานที่ปรึกษาของทางสโมสรเมืองทองก็บอกว่า
เรื่องนี้ก็แจ้งให้กับบอร์ดบริหารของทีมรับทราบแล้วนะครับถ้าไม่เป็นธรรมยุบทีมแน่นอนครับ
อีกหนึ่งฝั่งครับคุณนำพันธ์ล่ำซำนะครับมาดามแป้งประธานสโมสรการท่าเรือก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ
ทั้งสองทีมทุ่มเทเล่นนะครับแบบมืออาชีพด้วยกันทั้งสองทีมแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการบั่นทอนกำลังใจของคนทำงาน
ที่ร่วมใจกันพัฒนาวงการกีฬาไทยขอให้ตำรวจนะครับนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
พร้อมกันนี้นานนท์พันธ์ก็ยังขอร้องให้แฟนบอลนะครับร่วมใจกันพัฒนาวงการฟุตบอลของไทยให้ก้าวหน้าและสร้างความสุขให้กับคนไทยต่อไป
คืออย่าเพิ่งท้อกับการเดินทางไปเชียร์เพราะว่าฟุตบอลนั้นไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายคนนั้นคิดนะครับ